เรามาติดตามบรรยากาศการเดินทางไป

จากไปของคุณวิชัยศรีวัตนประภา

ก็ยังเดินทางไปแบบไม่ขาดสายครับ
แล้วก็ภรรยาพร้อมด้วยนายอายวัฒน์ศรีวัฒนประภา
รองประธานสโมสรลูกชายคนเล็กของคุณวิชัย

กับการจากไปของคุณวิชัยนะครับ

ว่าเคยคุมเลสเตอร์ในช่วงปี สองพัน
แล้วก็มีส่วนช่วยพาเลสเตอร์นั้นสร้างเทพนิยาย
คว้าแชมป์พรีเมอร์ลีกมาครองได้เป็นครั้งแรก

ในฤดูกาล สองพันสิบห้า ต่อถึง สองพันสิบหก นะครับ

กองหน้าของทีมเลสเตอร์ในยุค เก้าสิบ ครับ

ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาร่วมไว้อะไรให้กับคุณวิชัยครับ

แต่แน่นอนครับเป็นอดีตตำนานนักเตะของสโมสรหนึ่งคนนะครับ
ที่ชื่นชมความสามารถของคุณวิชัยเช่นเดียวกัน

ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ได้ออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรก
ตั้งแต่เหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกว่า
ถือว่านะครับเกมนัดต่อไปนั้นทีมจะเล่น
เพื่อเป็นเกียรติให้กับคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายให้กับสโมสร
นอกจากนี้กุญสือชาวฝรั่งเศสยังบอกอีกว่า
ซึ่งสอดคล้องกับแหล่งข่าวจากอังกฤษที่บอกว่า
พร้อมกับสตาร์ฟโค้ชและก็นักเตะรวมไปถึงกวินธรรมสัจจานันท์
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยก็ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้กับคุณวิชัย
โดยบรรยากาศหน้าสนามยังคงมีแฟนฟุตบอลนั้นนำดอกไม้และก็ของที่ระลึกมาร่วมไว้อาลัยอย่างต่อเนื่องครับ
บริเวณหน้าทางเข้าสถานเอกอัครราชทูตไทยนะครับณกรุงลอนดอน
ในช่วงบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมาเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นครับ
มีแฟนบอลนำเสื้อของสโมสรเลสเตอร์นะครับมาวางเพื่อร่วมไว้อาลัยให้กับคุณวิชัย
แต่ว่าหลังจากที่เสื้อตัวนี้ถูกวางเพียงแค่สามชั่วโมงครับ
พักใหญ่เหมือนกันแล้วก็อาศัยจังหวะที่ไม่มีคนอยู่ครับหยิบเสื้อ
ถูกตำรวจจับกลุ่มได้หรือไม่นะครับแต่เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่งนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่ของตัวเองแล้วไปทำแบบนี้ได้ยังไงครับ